ช่วงนี้กันดีกว่าเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

พาไปทั่วไทยจริง พาไปกินพาไปเที่ยวค่ะ
คุณผู้ชมปี๊ดเริ่มได้
เห็นไหมล่ะลีลาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนพอปี๊ดเริ่มได้แต่ละคนก็เลยต้องปอกกระท้อน แล้วก็ตักใส่ปากทันทีนะคะ
นี่ทั้งหมดน่ะกระท้อนที่ต้องกินแต่ละคนต้องกินสองโลนะใครกินหมดก่อนชนะ
แต่แหมเมื่อกี้ทุกคนเห็นลีลาแล้วใช่ไหมคุณป้าเสื้อลายสก๊อตนั่นน่ะโอ๊ยคึกคักค่ะ
แล้วคนอื่นนะนะหนุ่มๆสาวๆยังยอมแพ้คุณป้าเลยอะนี่ก็สร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะคนก็เชียร์ป้าสู้ๆป้าสู้ๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่แล้วเมื่อกี้เห็นไหมฮะกระท้อนเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลย โดนทุบก่อน โดนทุบ
เขาบอกว่าลูกกระท้อนนะถ้าจะให้หวานอะไรต่อฮะค่อยๆทุบรับทานหวานขึ้นมาได้นะ
เพลงของแม่พึ่ง เออเนี่ยค่ะต้องทุบแบบนี้แล้วก็กินไปเต้นไปเนี่ยนะคะ
นี่เป็นงานวันกระท้อนหวานครั้งที่ สิบเอ็ด ของอบตบ้านพระ จัดที่ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปตลาดสารสมเด็จพระนเรศวรที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะ
นี่เขาจัดตั้งแต่วันนี้ยาวไปนู่นเลยถึงสามเลยถึงสามกรกฎานะคะ นะครับ
คุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมนี่ใครอยากจะเหินฟ้าจิบชาจิบกาแฟชมวิวมุมสูงต้องมาที่นี่คุณ
นี่ขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินนะแล้วเดี๋ยวเขามีการทำชาชักอย่างนี้ให้กินบนเครื่องบินเลยคุณ
แต่เครื่องเนี่ยบินไหมเดี๋ยวไปดูกัน นี่พนักงานเสิร์ฟแอร์มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะเชิญค่ะจิบน้ำให้ชื่นใจนะคะคุณผู้โดยสารขา
นี่คุณผู้ชมฮะชื่อร้านอะไรรู้ไหมฮะแลบินคาเฟ่ชื่อดีนะ
ร้านอาหารเชิงท่องเที่ยวนั่งทานถ่ายรูปบนเครื่องบินแห่งแรกของจังหวัดนราธิวาสเลย
ด้วยการจำลองเครื่องบินทั้งลำมาวางบนพื้นที่ของร้านกาแฟร้านคาเฟ่แบบนี้
บรรยากาศคือการจำลองให้ทุกท่านเนี่ยเป็นผู้โดยสารคุณเนี่ยท่านผู้โดยสารมาซื้อตั๋วเสร็จแล้ว
ก็สั่งสั่งน้ำได้เลย สั่งอาหารก็ได้ เดี๋ยวกัปตันเราเนี่ยจะ เป็นบาริสต้าเอง เฮ้ยดูสิดูสิเนี่ย กัปตัน ใช่
จะทำกาแฟให้ท่านได้รับประทานกันนะฮะร้านนี้เด็ดเรื่องของชาชักคุณ
เพราะว่ามีรางวัลชนะเลิศการันตีนะครับ โดยบังมณีรอมมรีนอเจ๊โวนะฮะหรือว่า
นอเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน ร้านร้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับรั้วสนามบินบ้านทอนท่าอากาศยานนราธิวาสเลยนะบังก็เลยบอกว่านั่นนะไงนั่นไง นี่อยู่ใกล้สนามบินเราก็จำลองการขึ้นเครื่องบินมาอยู่ที่ร้านของเราเลยดีกว่า อืม
คุณนะ ทั้งไปจิบชากาแฟโดยเฉพาะชาชักแสนอร่อยแล้วก็มีอาหารด้วยนะฮะสอบถามไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ ค่ะ
หรือเข้าไปดูในเพจก็ได้เพจแลบิน
เปิดหกโมงเช้าถึงนี่ครับสองทุ่ม

ใช่ค่ะแหมจิบชาจิบกาแฟไปแล้วนะ

เดี๋ยวผมฟังผิดหรือเปล่าสิบบาทยังขายอยู่เหรอ
จริงยังมีอยู่ในยุคนี้สมัยนี้
แล้วเนี่ยราคาดีอร้อยอร่อยนะคะ

สิบบาทเหรอ ใช่แล้วก็ตั้งให้เลือกเต็ม
ไปหมดเลยกับข้าวเต็มแบบนี้เนี่ยค่ะ ครับ
อยู่ริมถนนบายพาสขาออก
ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านคุณวิมาลา
เขาบอกว่าอยากช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย

ถ้าเกิดว่าไม่อิ่มแถมได้เต็มจานจนกว่าจะพอใจ
ไม่คิดเงินกับข้าวในถ้วยละสิบบาท
เอามีให้เลือกเป็นสิบเมนูเลยจะเอาอะไรล่ะ

เออซื้อสักแบบห้าเมนูน่ะ
ก็ยังราคาห้าสิบบาทยังจ่ายได้ยังโอเคอยู่อะค่ะ
ไข่พะโล้กะเพราแกงเทโพกุญเชียงผัดพริกแกงต้มขาไก่

เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสองนะ
บางคนบอกว่าสั่งกลับบ้านได้ไหมก็ถุงละยี่สิบ
อันนี้เป็นราคาจับต้องได้ในยุคนี้นี่สุดยอดจริงนะคะ
นะฮะอ้าวทั้งกินแล้วก็พาไปเที่ยวกันต่อคุณผู้ชมฮะ
ไปโต้คลื่นกันโต้คลื่นกับฝูงโลมา
โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเมื่อท่านนั่งเรือใบแบบนี้
เท่เก๋แบบนี้แล้วมองไปข้างหน้าเรือนะคุณนะ
โลมามันไหว้กระโดดเคียงคู่เลย
กันมาแล้วเราสามารถที่ใกล้ชิดเขาได้นะครับนี่ฮะความตื่นเต้น
ของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เช่าเหมาเรือใบคาตามารันคุณ เพื่อไปชมความงามของท้องทะเลภูเก็ตนี่อะไรนะเขาเรียกเป็นมุกแห่งอันดามัน นะครับ แต่ระหว่างที่เรือแล่นมาถึงบริเวณเกาะไม้ท่อนที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองคุณดูสิตื่นตาตื่นใจไหมล่ะถ้าคุณไป เห็น หน้า เรือแบบนี้ ใช่ ค่ะ อุ๊ย เห็นแบบเนี้ย อุ๊ย เขาได้รับการขนานนามว่านี่เป็นเกาะของโลมาไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปเจอก็คนก็จะดีใจนะ ใช่ เออ นะฮะ โอ้โหดีใจสิคุณได้ถ่าย แบบนี้ตื่นเต้นจะตาย
ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติระบบนิเวศนะฮะ
ก็นำเสนอนำเหนอนำเหนอคุณ ให้ไปเที่ยวกันที่เกาะไม้ท่อนที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะแต่แต่ใช่ค่ะ
แต่ผมขออนุญาตที่จะแอบเตือนไว้นิดนึง
ใครที่ขึ้นเรืออะไรแบบนี้ร่องทะเลร่องแม่น้ำเนี่ยสวมเสื้อชูชีพด้วยนะ
อันนี้สำคัญนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย
ไม่อยากให้กลายมาเป็นอุบัติเหตุทางน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แม่วันนี้ครบนะเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย เออนะฮะ